ยกก็บอกว่าฝนก็ตกเหมือนกันทีนี้พอฝนตกลมมันแรงใช่ไหมมีลมพายุก็พัดต้นไม้ไปล้มทับเสาไฟ
สายไฟก็ไปพาดที่บ้าน เกิดไฟช็อตสิคะคุณผู้ชม แล้วจากเหตุการณ์นี้นะ มีบ้านที่พังเสียหายเนี่ยสามหลัง

ไม่เลยแต่เนี่ยค่ะต้นไม้ใหญ่มันล้มทับสายไฟพอสายไฟพาดมาที่บ้านไฟช็อต
เป็นประกายแบบนี้ โอ้โหนี่แต่ชาวบ้านเขาโวยเหมือนกันบอกไหนว่าการ
เป็นจังหวะที่ยังไม่ได้ตัดไฟมันก็เลยเกิดไฟช็อตเนี่ยนะคะ
นี่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายกนะฝนถล่มไง
แล้วชาวบ้านเขาตกใจสิเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
พอฝนถล่มลมแรงเห็นไหมต้นยางมันล้ม
ล้มใส่สายไฟสายไฟก็ไปพาดบ้านเรือนประชาชนน่ะนะคะ
ไปคุยกับคุณยายถามว่าทำไมต้องไปคุยกับคุณยาย
ยายเนี่ยอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะยายสมบูรณ์อยู่บ้านหลังนี้

ตอนนั้นยายอยู่กับหลานสองคนฝนตกหนักฟ้าร้อง
ยายนั่งเฉยในบ้านนะได้ยินเสียงกิ่งไม้มาหล่นใส่น่ะ
แล้วคือเอาจริงนักข่าวของเราก็ถามยายยายกลัวไหม
ตอนนั้นยายคิดว่าละตายก็ตายเอาเดี๋ยวฟังยายหน่อยค่ะ
อ้วนอ้วนอ้วนอ้วนอ้วนมาไปหมดเลย

ลม แรง ป้าก็ร้อง ตรงไหนเนี่ย มาแรงเลยเหรอ อ๋อ

นี่ในบ้าน สามคน หลานน้อยคนหนึ่งคนใหญ่สอง อ๋อ อืม อืม

มาแรงถ้ามาทางนี้ตายหมด
อืม มันมาปุ๊บนี่ยังไงครับต้นไม้ล้มหมดเลย

ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเลย
ยายบอกโอ้โหลมมันมาหวดเลย
ใช่ค่ะไปคุยกับอีกบ้านนึงที่เขาเสียหาย
เพราะว่าบ้านเขาน่ะเปิดเป็นร้านซ่อมพวกหม้อน้ำไดชาร์จมีอุปกรณ์อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆคุยกับคุณนภาพรค่ะบอกว่าตอนนั้นน่ะไม่อยู่บ้านนะแต่ลูกโทรมาบอกบอกว่าแม่บ้านพังจากลมพา
แล้วแล้วพอมาดูพวกเครื่องมือต่างมันเสียหายหมด
นี่คิดเป็นมูลค่านะคุณรวมค่าซ่อมรวมอุปกรณ์เนี่ยสามสี่แสนเลยนะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านอีกคนนึงนายเทิดภูมิค่ะ

ช่วงนึงเนี่ยนะเหมือนกับลมมันหมุนลมหมุน
ญาติก็โทรมาบอกว่ามีต้นไม้ล้มทับบ้านออกไปดู
ลมมันแรงขนาดที่เสาทงชาติที่บ้านเนี่ยสูง ห้าหก เมตรเนี่ยนะ
ปลายไม้มันลู่ลงมาเกือบจะถึงพื้นเลยค่ะ

ที่ที่แรงมาก แล้วก็มันมีลักษณะเหมือน
ว่า พัดไปแล้วก็พัด

ลมพัดแรงกระทั่งว่าปลายปลายไม้นี่เกือบถึงพื้น
ไม่เคยเลยครับผมมาอยู่ที่หุ่มเมยไม่เคยเจอเห็นเหตุการณ์อย่างนี้

นี่ได้ฟังชาวบ้านไปหลายคนแล้วเดือดร้อนนะคะ
ทีนี้นายกอบตหินตั้งนางสมปองเสนาเนี่ยนะ

มีอยู่สองหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด
แล้วก็บ้านเรือนเสียหายสามหลังนะคะ
ต้นไม้ใหญ่ล้มลงมาเดี๋ยวหลังจากนี้อบตจะมาช่วยเหลือเยียวยา
แล้วก็ต้องมีปพเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ด้วยนะคะ